มันมีทุกที่ต้องระมัดระวังตัวกันด้วยนะคะ
อย่างที่อุดรธานีก็มีอีกแล้ว
แล้วโจรรายนี้ดูเหมือนว่าจิตสำนึกเนี่ย

เพราะอะไรเพราะกลับมาขโมยที่บ้านหลังนี้

คุณคะนับนิ้วนับไปนับมา

เจ้าของบ้านบอกว่าโอ้โหดูท่าว่ามันจะบ้าแล้ว

แล้วล่าสุดค่ะนี่พาตำรวจไปดูแบบนี้นะคะ
แล้วตัวหนังสืออักษรสีแดง
ขนาดเขียนถึงโจร
กราบขอร้องโจรว่าอย่ามาเอาอะไรอีกเลย
บ้านคุณคะดูสิมันงัดเข้าไป
ใช้เวลาช่วงที่เจ้าของบ้านเผลอเนี่ย
มาเอาไปหมดเลยเอาไปหมดเลยค่ะ

ไม่มีค่ะดิฉันพูดเป็นสุภาษิตสำนวน
เรือรบเรือดำน้ำต้องถามรัฐบาล
อันนี้นะคะเจ้าของบ้านที่พาคุณตำรวจไปดู
ชื่อว่าคุณสายุดสุขสบายอายุสี่สิบหกปีค่ะ
เธอยืนรอให้การกับตำรวจบ้านเลขที่ สี่สิบทับ
สี่ซอยรัชดาหมู่หนึ่งตำบลบ้านเลื่อมที่อุดรธานี
บอกว่ามันเอาไปหมดเลยค่ะคุณตำรวจค่ะ
ดิฉันเนี่ยนะอุตส่าห์เก็บหอมรอมริฟท์
ซื้อเครื่องเสียงมามันก็เอาไปมูลค่า สามพันห้าร้อย บาท
ข้าวสารที่ดิฉันเอาไว้ประทังชีวิตมันก็เอาไป ยี่สิบสี่ กิโลกรัม

คุณสายุดเล่าต่อบอกว่าตัวเธอเองมีอาชีพคือ
เป็นพนักงานรับจ้างทั่วไปตื่นเช้ามาก็ออกไปทำงาน
ตอนเย็นกว่าจะกลับบ้านก็มืดค่ำ
วันนี้ก็คือเมื่อวานพบว่าบ้านคือกลับมาบ้านโดนงัด
คนร้ายเข้ามาลักทรัพย์คุณสายุดบอกว่านับนิ้วนะ
ยกมือมาเลย ห้าครั้งแล้วค่ะ
ครั้งแล้วที่ผ่านมาเธอแก้ปัญหาด้วยการ
เอาแผ่นไม้มาตอกตะปูปิดทับประตูหน้าต่างเอาไว้ข้างบ้าน
พร้อมกับเขียนข้อความเนี่ยคุณดูนะกราบเรียน

สุภาพมากคุณสายุดกับโจรต้องเป็นสุภาพกับมันขนาดนี้
แต่เขาบอกว่าก็ไม่รู้จะทำไงก็ทำทุกอย่างแล้วอะเนี่ยเห็นไหม
ต้องเขียนข้อความสื่อสารถึงโจรถามว่าเป็นผลไหม
อย่างที่ที่ฉันบอกไปว่าจิตสำนึกมันต่ำไง
มันไม่สำนึกหรอกค่ะมันอ่านแล้วมันก็เพิกเฉย

คอยแต่จะมาเอาของคนอื่น

เนี่ยคุณคะทั้งสุภาพก็แล้วด่ามันก็แล้ว
ทุกอย่างทำหมดแล้วมันก็ยังมาเอา
กราบเรียนก็ใช้แล้ว กู มึงก็ใช้แล้วกราบเรียนก็ ใช้แล้ว
มันก็เอาค่ะไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรเลยนะคะ
ทีนี้ตำรวจเชื่อลึกบอกว่าคนร้ายคนก่อเหตุ
น่าจะเป็นคนที่รู้ความเคลื่อนไหวของเจ้าของบ้านเป็นอย่างดี
ว่ามาอยู่บ้านกี่โมงจะกลับเข้าบ้านกี่โมงออกจากบ้านกี่โมง
ประกอบกับบ้านหลังนี้ก็ต้องยอมรับว่า

เพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้คนร้าย

ตำรวจบอกว่าไม่เป็นไรนะคุณสายหยุดนะ
ทำใจดีเดี๋ยวจะรีบติดตามตัวคนร้าย

ก่อนที่เสาจะหายไปตำรวจต้องรีบมาช่วยคุณสายหยุดนะคะ
เหตุเกิดขึ้นซ้ำมันน่าเบื่อยกเว้น
ถูกลอตเตอรี่ค่ะบอกแค่นี้